ตำรวจภูทรจังหวัดอุตรดิตถ์ได้จับเครือข่ายค้ายาบ้านะคะ
ซึ่งเป็นรายสำคัญได้ลักลอบขนยาเสพติดจำนวนมากทีเดียวนะคะ
ซึ่งก็สามารถจับได้ยาบ้ากว่า แปดหมื่น เมตร
ขณะนี้ก็เตรียมขยายผลขับเข้าจับตัวการใหญ่ด้วย แผนผังเครือข่ายค้ายาเสพติดของนาย
ดิเรกอินชูรันพร้อมพวกรวมหกคนและยาบ้ากว่าหกหมื่นกว่าแปดหมื่นเมตร
ถูกตำรวจภูทรจังหวัดอุตรดิษฐ์ร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดน
และเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบรามยาเสพติดหรือปปสภาคหก
ขยายผลจับได้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ปลายปีที่ผ่านมาตำรวจจับนายดิเรก
และนายประยูนสิทธินันได้ก่อนพร้อมยาบ้า สองพัน เมตร
สอบสวนทราบว่าผู้ต้องหานั้นได้สั่งซื้อยาบ้ามาจากชาวเขาบนดอยแม่สลอง
จังหวัดเชียงรายผ่านทางโทรศัพท์ เจ้าหน้าที่จึงขยายผลจับเครือข่าย
คือนายสิทธิโชคเหรียญปิ่นชัยและนางสาวพาวินีทัพเปียง
ด้วยการล่อซื้อจับได้ภายในบ้านพักอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
พร้อมกับยาบ้ากว่า หกหมื่นหนึ่งพัน เมตรและอายัดทรัพย์สินสามรายการนะคะ
ประกอบด้วยบัตร เอ ที เอ็ม สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท
และรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน และยังขยายผลจับเครือข่ายเพิ่มเติมด้วย
คือนายคมสรรสิงเสงพร้อมยาบ้าหนึ่งหมื่นเมตรจับนายคทาวุฒิวันขวัญ
แต่ผู้ต้องหาพยายามทำลายหลักฐานด้วยการทิ้งยาบ้าลงในชะโครก
แต่ตำรวจนั้นนำขึ้นมาได้รวม หกพันเก้าร้อยหกสิบ เมตร
อายัดทรัพย์สามรายการคือสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท
สร้อยข้อมือหนึ่งสลึงและเงินสดสองหมื่นบาทนะคะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างขยายผลจับตัวการใหญ่ต่อไปค่ะ